เรื่องการเมืองที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั้นจะเห็นได้ว่า
ข้อมูล กองทัพยอมรับว่า กองทัพมีจุดอ่อนในเรื่องของการใช้โซเชียล นะครับ
รู้ในส่วนเช่นเดียวกับข่าวที่ผมพูดออกไปยาวๆแต่ก็เอาไปตัดอยากจะให้คนรู้แค่สั้นๆนะครับ
และปฏิเสธไม่ได้ว่าสื่อโซเชียลนั้นเป็นสื่อที่ทรง
อานุภาพยิ่งกว่าอาวุธที่กองทัพมีอยู่
การไม่ยอมรับกติกา ณ ปัจจุบันนั้น เรามีกติกากันอยู่นะครับ
กกตทำหน้าที่ ครับ ถ้าจะพูดกันให้เข้าใจก็เหมือนการแข่งขันฟุตบอล
ประเทศแบบ ฟุตบอลไม่ฟุต
บอลแพ้แต่คนเชียร์ไม่แพ้ มันไม่ใช่
ถ้าประเทศไทยไม่ยอมรับกติกานะครับที่มีอยู่
แบ่งแยกระหว่างฝ่ายประชากรรมที่ถูกสร้างขึ้นมา
ผมถามว่าจะเป็นประชาธิปไตยหรือจะเป็นเผด็จการ
ผมถามว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันหรือเปล่า
วาทกรรมนี้ถูกแบ่งมาเพื่ออะไร
เพื่อแบ่งแยกประชาชน ที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง

ได้คะแนนเสียงแปดล้านเจ็ดล้านสี่ล้าน
ห้า ล้านเอามารวมกัน ยี่สิบ กว่าล้าน สามสิบ ล้านเสียง นั่น
หมายรวมว่าเราต้องการ ให้มันเกิดเหมือนสงครามกลางเมือง

ณวันนี้ยังคิดถึงการแบ่งฝ่ายแบ่งแยกกันอยู่เหรอครับ
ทำไมนะครับไม่เคารพกติกา
แล้วก็ไปสู้กันในสภา ครับ ชีวิตผมนั้นผมผ่าน เห็น ทั้งการปฏิวัติรัฐประหาร
การเปลี่ยนแปลงการปกครอง แม้กระทั่งสัตยาบันที่ทำกันนะครับ นะครับ
มีนักการเมืองหลายท่านลงสัตยาบันกันก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อเสียชีวิตไปแล้ว
ท่านท่านพลตรีเองท่านบรรหารเองลงสัตยาบันจะตั้งพรรคการเมืองกัน
จะตั้งตั้งรัฐมนตรีกันท้ายที่สุดก็ฉีกสัตยาบันทิ้ง
นี่คือวาทะของการเมืองนี่คือเกมของการเมืองนะครับ
นี่คือกิจกรรมหนึ่งของทางการเมือง ซึ่ง ถูกชี้นำแนะนำโดยนักการเมืองแบบเดิมๆ
นะครับ หรือพวกซ้ายตกขอบ
ผมถามว่านักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับท่านออกมาใช้เสียงครั้งแรก
นะครับ ผมชื่นชม ครับ พวกเราทหารเราชื่นชม
ที่ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง ท่านจะเลือกใคร
ท่านเลือกไปแล้วนะครับทำไมนักการเมือง
ไม่มาจับมือกันแล้วก็ไปต่อสู้กันในสภา
ต่างคนต่างทำหน้าที่ เพื่อประเทศชาติจะได้เดินก้าวต่อไปในข้างหน้า